มาดูความคืบหน้าในการตามหาตัวน้องกัปตันนะครับ
เด็กชายวัยห้าขวบที่หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคม
ก็ตามหาในโซเชียลก็ช่วยกันแชร์นะครับ
อยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงบรายครับ

น้องก็ปลอดภัยดีซึ่งอยู่ในสวนผลไม้
ก็คาดว่าน่าจะหลงทางห่างจากบ้านเพียงสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ
จากที่ในโซเชียลมีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ประกาศตามหา
กัปตันเป็นลูกชายเขาวัยห้าขวบหายออกจากบ้าน
ในพื้นที่บ้านห้วยเมงตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงบราย
ตั้งแต่เที่ยงของวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ช่วยกันระดมกำลังตามหากันก็ไม่เจอนะครับ
จนกระทั่งเช้าของเมื่อวานเนี่ย
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกถนัดพล พาณิชย์นะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงของบอกว่า
ชาวบ้านไปเจอตัวน้องกัปตันแล้วนะครับ
ในสวนผลไม้ซึ่งห่างจากบ้านของน้องเพียงสองกิโล
นายกิติพงศ์วงชัยแล้วก็นายศรีแก้วบุญทัน

เขาไปเจอน้องโดยบังเอิญครับ
ระหว่างออกไปหาหนูในสวนผลไม้โอ้โหต้องไปเจอนะสภาพน้องอิดโรยมาก
เนื้อตัวเปื้อนโครนเต็มไปหมดไม่ใส่เสื้อผ้า
ก็เลยโทรบอกญาติให้มารับน้องแล้วก็พาตัวน้องไปล้างตัวในลำห้วยก่อน

ก่อนนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของ
เนื่องจากว่าตามตัวเนี่ยมีรอยแผลเพราะว่าโดนกิ่งไม้ใบย่าบาดทั้งตัว
แต่น้องเองก็ยังคงมีสติดีสามารถพูดคุยกับคุณหมอได้
แต่ก็ยังไม่สามารถให้ปากคำได้เพราะว่าอ่อนเพลียมากแล้วก็หวาดภาวะอยู่นะครับ
นี่นะฮะเขาก็ไปเจอนะก็โชคดีที่น้องปลอดภัยนะครับ
คุณตาน้องเนี่ยกำลังจะออกไปสวนแต่ตาไม่ให้ไป
ไป แต่คุณตาก็ลงจากรถแล้วก็อุ้มน้องเนี่ยเข้าไปที่บ้าน ซึ่ง
น้องเองเนี่ยก็ได้ไปลงเล่นน้ำในสระหน้าบ้านแทนก็เลย
นิษฐานแบบนี้คุณผู้ชมพอคล้อยหลังคุณตาที่ขับรถไป
นะฮะน้องกัปตันเนี่ยก็พยายามจะเดินตามหาคุณตาเข้าไปใน
สวนเพราะน้องเองเคยไปที่สวนนี้กับคุณตาซึ่งมันไปทาง
น้ำตกห้วยเหม่งแต่ว่าน่าจะเกิดหลงทางหาทางออกไม่ได้
เดินไปทางไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันเดินออกไปทางซ้าย
แล้วมันต้องไปทางขวานะฮะคือเดินไปยังจุดที่ไป
พบตัวน้องนั่นแหละนะครับส่วนประเด็นที่ว่าอาจจะมีคนพาน้องขึ้นรถตู้ไปนำไปทิ้งในสวนหรือเปล่า
มีบรรยายงานบอกว่าคนขับรถตู้คันดังกล่าวมายืนยันแล้วว่าบริสุทธิ์ไม่ได้พาน้องไปและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
หลังจากที่มีคนเอาภาพนี้ไปแชร์นะครับขณะที่ตามร่างกายของน้องเนี่ยมีรอยกิ่งย่า
กิ่งไม้ใบย่าในบาทก็สันนิษฐานว่าระหว่างเดินไปในสวนเนี่ยคงจะร้อนแล้วก็ระคายผิวก็ถอดเสื้อผ้าออก
แล้วก็ระหว่างทางจากบ้านไปจุดที่พบตัวก็มีลำห้วยตรงหลายจุดเหมือนกัน
หลังจากการรักษาเบื้องต้นแล้วน้องกัปตันฟื้นตัวดีแล้วเนี่ย
มีการพูดคุยแต่ว่าตอนนี้ยังคงอิดโรยอยู่

ชาวบ้านก็มีการหาบริการเรื่องความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านหน่อยซิ
ว่าจะมีการติดกล้องดีไหมแล้วก็วางแผนในการป้องกันในอนาคต
ถ้าเกิดว่าน้องหายดีจะมีการเตรียมไปแก้บน
แล้วก็ทำพิธีเรียกขวัญให้น้องกัปตันด้วยนะครับ